ช่วงนี้นะครับเราจะทำคุณให้คุณผู้ชมนั้นได้เห็นภาพชัดต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ว่าสถานที่เกิดเหตุนั้นเป็นจุดสำคัญอย่างไรและมีนัยยะอย่างไร
เดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่ที่สำคัญที่เกิดขึ้น
ในวันนี้นั่นก็คือสนามบินแล้วก็สถานีรถไฟใต้ดิน
นะครับ อย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับนี่ก็คือเป็นสนามบินนานาชาติซาเวนเต็ม
จุดนี้เป็นจุดที่เกิดเหตุขึ้นก่อนนะครับในเวลาประมาณ แปด นาฬิกา
ตามเวลาในท้องถิ่นของประเทศเบลเยียม จุดนี้เกิดระเบิดขึ้น สอง ครั้งด้วยกัน
หลังจากนั้นต่อมาอีกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงในเวลาประมาณ เก้าโมง
ซึ่งเป็นชั่วโมงที่เร่งด่วนก็เกิดระเบิดขึ้นอีกหนึ่งจุด
ห่างอยู่ประมาณประมาณ สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น
จุดที่ตั้งอยู่นั้นห่างเพียงหนึ่งสถานีกับสำนักงานใหญ่
คณะกรรมธิการยุโรปรวมถึงคณะมนตรีแห่งสหภาพยุโรปด้วย
นี่ก็อาจจะเป็นการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ก็เป็นได้นะครับ
ในการที่คนร้ายนั้นเลือกที่จะก่อเหตุขึ้นในบริเวณจุดดังกล่าว
แล้วก็ล่าสุดครับทางด้านสถานีโทรทัศน์ของเบลเยียมนะครับ
ได้มีการเปิดเผยภาพของผู้ต้องสงสัย สาม คน
ซึ่งคาดว่าจะเป็นผู้ที่เข้าไปก่อเหตุระเบิดขึ้นที่สนามบินที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมนะครับ
ซึ่งจากข้อมูลของเจ้าหน้าที่นั้นระบุนะครับว่า
ลูกที่เกิดขึ้นนั้น หนึ่ง ลูกน่าจะเป็นระเบิดฆ่าตัวตาย
ส่วนอีกหนึ่งลูกนั้นน่าจะเป็นระเบิดที่อยู่ในกระเป๋าเดินทาง
ซึ่งบริเวณจุดเกิดเหตุจุดนี้นะครับเป็นบริเวณจุดเช็คอินของสนามบิน
ซึ่งก็ยากต่อการที่จะรักษาความปลอดภัยนะครับ
แล้วก็นี่เป็นภาพของสามคนซึ่งในทวิตเตอร์นั้นก็มีคนทวิตนะครับว่า
คนขวามือนั้นอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับการก่อเหตุครั้งนี้ก็เป็นได้
แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่สงสัยทั้งสามคนที่อยู่ในภาพนะครับ
เป็นผู้ต้องสงสัยที่อาจจะก่อเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้